ไปติดตามบรรยากาศงานประกาศผลรางวัลสำหรับคนบันเทิงคุณภาพ
อย่างรางวัลเนธนาคาราชกันก่อนเลยค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับ
เหล่าคนในวงการบันเทิงที่ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคม
โดยงานนี้ค่ะก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงมากมายตบเท้าเข้ารับรางวัลค่ะ
จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สาม สำหรับงานประกาศรางวัลเนตรนคราชประจำปี
โดยทางสมาคมคเนศรีศิลปินจัดมอบรางวัลนี้
เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับบุคคลหน่วยงานศิลปินดาราที่บำเพ็ญประโยชน์
ในด้านส่งเสริมพระพุทธศาสนาและสังคม
งานนี้มีเหล่าคนดังตบเท้าเข้ารับรางวัลมากมาย
อาทิเช่นอ๋อมอักขพันธ์ได้รับรางวัลสาขา
ศิลปินนักแสดงผู้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณกุศลดีเด่น
ตลกดังตุ๊กกี้สุดารัฐรับรางวัลศิลปินผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน

รับรางวัลสาขาผู้จัดละครสร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยม
รวมถึงยังเป็นตัวแทนครอบครัวสหวง
ขึ้นรับรางวัลแทนพระเอกผู้ล่วงลับปทฤษฎี
สาขาศิลปินนักแสดงคุณธรรมตัวอย่าง
เนื่องจากโบแวนด้าและน้องมะลิไม่สามารถมารับรางวัลได้
เนื่องด้วยสภาพจิตใจยังไม่พร้อม
โดยตู่ปิยวดีเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้รับรางวัลนี้
ถือเป็นกำลังใจสำคัญในการทำงานผู้จัด
ส่วนการเป็นตัวแทนมารับรางวัลแทนปทฤษฎี
เชื่อว่าทุกคนคงประจักษ์ถึงความเป็นแบบอย่างที่ดี
ถึงแม้ว่าปอจะจากไปแต่คุณงามความดีก็ยังคงอยู่

ก็คือรางวัลผู้จัดสร้างสรรค์สังคมดีเด่นนะคะ
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้รางวัลนี้
เพราะว่าจริงแล้วละครทุกเรื่องที่ตู่ทำเนี่ย
ก็ทำพยายามที่จะสะท้อนความเป็นครอบครัว

ก็วันนี้ของทางปอก็ได้รับรางวัลนักแสดง

ก็จริงแล้วหนูว่าอันนี้คงไม่มีใครมีคำถามเลยว่า

ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าปอจะเป็นงานบุญงานการกุศล

แล้วก็สิ่งที่ปอพยายามที่จะบอกคนอื่นมาโดยตลอด
ก็คือว่าถึงแม้ตัวเขาจะไม่อยู่แล้ว

ซึ่งวันนี้มันก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริง
จริงทางครอบครัวทางทางคุณโบนะคะ

แต่ด้วยภารกิจที่ผ่านมามันค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยมาก

ทางตู่ก็เออยินดีว่าเดี๋ยววันนี้จะรับแทนให้
แล้วก็จะส่งต่อให้ทางครอบครัวค่ะ
ขณะที่อาน้ำอ้อยสอนมนตราพี่ชัยสอนแผลง
ผู้จัดการส่วนตัวของปทฤษฎี
ได้เปิดเผยสาเหตุที่ภรรยาและลูก
ไม่ได้มารับรางวัลแทนปอในวันนี้
กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่า
โบแวนด้าและน้องมะลิมีอาการไม่สบายเล็กน้อย
และเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไปทำพิธีลอยอังคาร
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้
อีกทั้งสภาพจิตใจภรรยาของพระเอกผู้ล่วงลับ
ยังไม่พร้อมพบเจอกับสื่อมวลชน
จึงได้ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรำ
พร้อมกับครอบครัวเพื่อมาพักผ่อนและฟื้นฟูจิตใจ
ก่อนจะเดินทางกลับมาบ้านพักย่านลาดพร้าว
กรุงเทพมหานครอีกครั้งในวันอาทิตย์
ซึ่งเบื้องต้นอาน้ำอ้อยเผยว่า
ทั้งโบและน้องมะลิยังไม่พร้อมออกงาน
ในช่วงเวลาแห่งความสูญเสียนี้ค่ะ